ตอนนี้ที่ขอนแก่นนะคะตำรวจกำลังเร่งติดตามมือปืนที่ยิงวัยรุ่นเสียชีวิตไปสองศพ
และตำรวจก็ยังไม่ได้มีการตัดประเด็นใดทิ้งนะคะทั้งสามประเด็นไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหนี้สิน
แม่เกิดน้ำไผ่ผู้ใดสิมาขอมึงแม่เนาะล่ะเอ้ย

แม่ สวรรค์สันฟ้าลูก
แม่ของนายก่อเกียรติร้องไห้แทบขาดใจ
ขณะเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างไร้วิญญาณมาถึงบ้าน

ยืนยันว่าลูกชายไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ตอนนี้ความหวังเดียวคือลูกชายก็หมดไป

จึงอยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
หวังไว้หลายเอ้ยเรียนเก่งเด้อเรียนให้มันจบให้แม่
อาศัยเด้อแม่บ่มีผู้ใดแล้วแม่มีผู้เดียวลูกชายก็ไปเอาเมียอยู่ไกลแล้วเขาบ่ได้
มาอยู่นำพ่อแม่ ความหวังเบิดแล้ว ความหวังเดียวเบิดแล้วบ่มี
หวังได้อีก อยากบอกว่าอยากให้ลูกตายฟรี ให้ตำรวจเอาให้ได้ ให้ผู้สื่อข่าวเขาติดตามให้น้ำเนย
นายก่อเกียรติวัยสิบแปดปีถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งในอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น
มีแผลถูกยิงเข้ากลางหน้าผากหนึ่งนัดหน้าอกหนึ่งนัด
ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม สาม ปลอก

ห่างออกไปร้อยเมตรหลังบ้านของชาวบ้าน
พบศพนายธีรยุทธ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
ถูกยิงเข้าหน้าอกซ้ายและหน้าผาก
ตำรวจสภโคกโพชัยชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น

ระดมกำลังลงพื้นที่สืบสวนหาเบาะแสมือปืน
จากการสืบสวนเบื้องต้นสันนิษฐานว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาหามือปืนจุดนัดหมาย
ไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
คาดว่าคนร้ายจ่อยิงนายก่อเกียรติใต้ถุนบ้าน
พอนายธีรยุทธ์ที่อยู่ด้วยเห็นเพื่อนถูกยิง

มือปืนจึงวิ่งไล่ตามไปยิงนายธีรยุทธ์

ขณะที่แม่ของหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ก่อนลูกชายหายตัวไปเขาโทรมาหาด้วยน้ำเสียงสั่น
และบอกว่ากำลังโดนไล่ยิงก่อนสายจะตัดไป
ถึงตอนนี้ยังติดต่อลูกชายไม่ได้
ส่วนประเด็นที่ลูกตกเป็นผู้ต้องสงสัย
รับว่าตกใจและไม่เชื่อว่าลูกชายจะเป็นคนทำ
เพราะลูกก็ถูกคนไล่ยิงด้วยเช่นกัน

บอกว่าแม่ผมโดนไล่ยิงผมโดนไล่ยิง
แล้วอย่ามาทำข้อกล่าวหาว่า
เต่านี่เป็นผู้ต้องหามันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ค่ะเป็นไปไม่ได้
ค่ะเมื่อกี้ตำรวจก็เอารูปมาให้ดู

เรื่องต้นตำรวจเชื่อว่ามือปืนก็เป็นพักพวกในกลุ่มเดียวกัน
โดยตั้งปมสังหารครั้งนี้เอาไว้ สาม ประเด็น
คือขัดแย้งเรื่องยาเสพติดหนี้สินและปัญหาทะเลาะวิวาทตามประสาวัยรุ่น
ซึ่งอยู่ระหว่างสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุ
เพื่อเป็นหลักฐานในการจับกลุ่มมือปืนรายนี้ต่อไป